มาดูค่ะมาดูคนหล่อคนน่ารักคนนี้ค่ะ
ก็ยังไงก็ยังคงเป็นพระเอกขวัญใจอยู่นี่แหละค่ะ
และที่สำคัญพี่โป๊ปถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยืนยันว่า
โสดโสดแบบยิ้มได้เลยนะ
แต่คุณรู้ไหมว่ามีเรื่องระทึกเกิดขึ้นกับพี่โป๊ป
ก็คือว่ามีคนโรคจิตตามไปถึงบ้าน

ไปถ่ายรูปอิริยาบทอะไรต่างนานาล่าสุด
ยังไงรู้ไหมคุณย้ายบ้านหนีไปเลยค่ะ
โป๊ปบอกไม่ไหวแล้วย้ายบ้านหนีไปเลย

ยังตามมากวนใจที่บ้านใหม่หรือเปล่า
จริงหรือเปล่าไปฟังชัดกันเลยค่ะ

ผมก็ไปอยู่บ้านสร้างบ้านใหม่อยู่แล้วครับ
รู้สึกแบบเราก็ไม่เป็นส่วนตัวแค่นั้นเอง

ก็ก็เราก็อยู่ของเราเงียบอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ตรงนี้ก็อาจจะ เก็บไว้เฉยอย่างนี้ครับ
อันนี้คือเขาไปส่องก็ไม่เจอพี่โป๊ปแล้ว
ไม่เจอแล้วก็เจอแต่ไอ้มนต์อยู่
หมากับแมวบริการไม่มีเลยที่บ้าน

คือจริงพี่โป๊ปเนี่ยเขามีแพลนจะย้ายบ้านอยู่แล้ว

แต่ว่าถ้าไปส่องที่บ้านเก่าตอนนี้ก็คือมีหมากับแมวเท่านั้น
คิดว่าจะต้องติดรั้วช็อตไฟฟ้าเลี้ยงหมาบางแก้วอะไรอย่างนี้เนาะ